มาถึงช่วงสายตรวจโซเชียลวันนี้ยามเช้ามีคลิปคลิปหนึ่ง
สร้างกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจสร้างความน่าอยู่ให้กับสังคมมาฝาก
สร้างรอยยิ้มก่อนที่จะออกไปดำเนินชีวิตในวันนี้
กับคำว่าร้องเพลงแลกเศษเงินค่ะอ่าเขามีผู้พิการคนหนึ่งครับ
เป็นผู้พิการทางสายตานั่งร้องเพลงอยู่แต่ว่าไม่ค่อยมีคนให้เงินเขาเท่าไ
มีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีเลยครับสวยเลยครับไปช่วยผู้ชายคนนี้ร้องเพลงอยู่
ข้างถนนนั่งอยู่กับพื้นเลยแล้วหลังจากนั้นก็มีคนไปให้เงินเยอะเลยทีเดียว
ช่วยเหลือหารายได้ อ่าไปชมคลิปไปฟังเสียงเพลงพร้อมกันเลยครับ ค่ะ
ให้ฉันได้บอกเธอ สักคำ พูดในวันที่เธอ ต้องใจ อยากให้รู้ว่ารักเธอมากและจะรักรักตลอดไป
แต่จากนี้แค่ได้พบเธอ ก็ฉันเมื่อเคยฝัน
กันมา วันนี้
ใจสลาย ยอมจำนนให้ฟ้าดินแยก

เพลง โอ้โหแล้วมันเข้ากับสิ่งที่เห็นนะคุณผู้ชมดูสิ ยอมจำนนฟ้าดิน
หนึ่งครับนั่งอยู่ด้วยกันร้องเพลงคุณลุงเขาก็ร้องตามไปด้วย
โอ้โหแบบดูบางคนน้ำตาซึมคุณน้ำตาซึมใช่ไหม

เป็นภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจมากคุณผู้ชม
แล้วเขาเขียนข้อความแบบนี้บอกว่า
งดงามในสังคมยังมีให้เห็น
ในความเหลื่อมล้ำยังมีน้ำใจเสมอ
คนไม่มองข้ามสิ่งเล็กน้อยในชีวิต
ผู้หญิงคนนี้เขาเพียงทำแค่สิ่งที่เขาทำได้
เหตุการณ์นี้มันทำให้ผมมีความสุขในเมืองที่แสนวุ่นวาย
ในช่วงเวลาพักเที่ยงของพนักงานพนักงานเอกชน
นับพันคนที่เดินวุ่นวายหาข้าวกินหาซื้อของ

โหมันเป็นภาพที่ประทับใจมากนะ

ผู้ชายผู้พิการคนนี้ที่ตาบอดอยู่เนี่ย

คลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่เร็วทีเดียวครับ
โลกสังคมออนไลน์พร้อมกับข้อความชื่นชมอย่างมาก
แล้วก็มีข้อความหนึ่งมาเฉลยว่า
ผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณสรินพัฒน์พิบูลสุสกุลนั่นเอง

รู้ชื่อเสียงเรียงนามจะได้ชื่นชมถูกตัว ถูกคน

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็ติดต่อสอบถามไปยังคุณสรินพัฒน์เลยนะครับ
เป็นคนที่อยู่ในคลิปเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอเป็นพนักงานของธนาคารไทยพาณิชย์
แต่ว่าอยู่ในส่วนของบริษัทไทยพาณิชย์ประกันภัย
ต้องเดินสายไปอบรมให้กับผู้รู้กับพนักงานของไทยพาณิชย์
เหตุการณ์ที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นช่วงพักกลางวัน

พักกลางวันเสร็จปุ๊บก็เดินไปที่ตลาดรัชดา
เห็นว่าชายคนนี้ร้องเพลงอยู่นานแล้ว

สาไปช่วยนั่งร้องเพลงให้ซะเลยครับ
เลือกเพลงที่

สุดท้ายก็ไปเจอเพลงนี้คือยอมจำนวนฟ้าดิน
ก็คือคุณลุงเขาจะมีดนตรีแต่ละเพลงอยู่แล้ว

เป็นคีย์ของเขาอยู่แล้วก็ต้องไปสอบถามกันก่อนว่าเพลงไหนร้องได้

สุดท้ายก็ร้องนี้เพลงยอมจำนวนฟ้าดินของหญิงทิติการนะ
ไปก็บอกว่ามีความสุขมากเพราะว่ามีคนเนี่ย
ยอยเดินทางเดินเข้าไปเอาเงินไปให้บริจาคให้กับคุณลุงเยอะมาก
คุณลุงเองก็ร้องเพลงตามไปด้วยนะครับ
โดยในเฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณสลินพัฒน์พอเข้าไปดูเนี่ยเนี่ยฮะ
ก็มีคลิปร้องเพลงน่ารักอยู่มากมายหลายคลิป

กับน้ำใจของผู้หญิงคนนี้ที่ให้กันระหว่างคนในสังคมที่
ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยไม่เคยเห็นกันมาก่อน
แต่ก็มีความเห็นอกเห็นใจน้ำใจต่อกันนะฮะ

งดงามในสังคมยังมีให้เห็นอยู่นะครับ
ชื่นชมคุณสรินพัฒน์ด้วยนะที่ตัดสินใจทำแบบนี้ช่วยเหลือคนในสังคม
ตื่นเช้าแล้วมีกำลังใจมากกับคลิปนี้นะ